กลับมาไทยรัฐนิวส์โชว์ในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่พระบรมมหาราชวังค่ะ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ประชาชนจำนวนมากต่างเดินทางไปนำดอกไม้สด
นำพวงมาลัยไปกราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้และครบ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งการเสด็จสวรรคตของพระองค์
ไปติดตามบรรยากาศจากคุณอัญชลีสิริมั่วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ

บรรยากาศโดยรอบที่พระบรมมหาราชวังนี้นะคะ
คนนั้นต้องการที่จะนำดอกไม้ไปถวายเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
แม้ว่าช่วงที่ผ่านมานี้นะคะจะมีฝนตกลงมาบ้าง

แถวที่ยาวเหยียดของประชาชนที่มายืนเข้าแถว

พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ยังคงหลั่งไหลเข้ามากันอย่างต่อเนื่อง
อย่างครอบครัวเมนทยานนท์เป็นหนึ่งในครอบครัว
ที่เดินทางมาพร้อมกันพ่อแม่ลูก
ด้วยความตั้งใจที่จะนำพวงมาลัย
ด้วยรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

พร้อมที่จะนำใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปดำเนินชีวิต
และแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันครบหนึ่งปีที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคต

เสมอว่าพระองค์ท่านยังคงอยู่เสมอ เพราะว่าลูกสาวอะบอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะว่าวันนี้อยากจะมากราบอยากจะบอกดอกไม้มาไหว้ ก็เลยพามาค่ะแต่ว่าตอนเช้าอะตื่นกันมาใส่บาตรก่อนแล้วค่ะลูกสาวอยากทำให้ในหลวงเพราะว่าตัวเองอะคือเขาอยากจะมากราบข้างในแล้วมาไม่ได้ ซึ่งเรามากันแค่สองคนทีนี้พอครั้งนี้เขาบอกเขาอยากจะมา

มันก็มืดไปหมดอะค่ะ มันเสียใจมันพูดอะไรไม่ออกอะค่ะ
ขนาดตัวลูกสาวเองเขาก็รู้สึกแล้วก็ร้องไห้
ก็พากันมาค่ะแต่ว่า คนเยอะมากแต่ว่าเขาก็อดทน
เช่นเดียวกับนายนัทธวุฒิเดินทางมาด้วยความปลื้มปิติ
และรู้สึกในใจว่าวันนี้ไม่ได้แตกต่างไปจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมในปีที่ผ่านมา
เพราะในใจยังคงมีความจงรักพักดีต่อพระองค์ท่าน
และคิดเสมอว่าพระองค์ท่านยังคงอยู่กับเราตลอดเวลา
และพร้อมจะนำปรัชญาเรื่องความซื่อสัตว์สุจริตมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
ก็เป็นความรู้สึกที่ เป็นความสูญเสียนะครับ เสียใจ
แต่ก็พยายามที่จะ เก็บความรู้สึกว่า พระองค์ยังอยู่กับเรา ตลอดไป
ก็ได้มา มากราบนะครับและในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม ก็มีความตั้งใจว่า
อย่างไรก็จะต้องมากราบพระองค์ท่าน
เพื่อ แสดงถึง ความจงรักภักดี
ล่าสุดตอนนี้นะคะที่ท้ายแถวจุดคัดกรองประตูท่าช้างอยู่ที่วัดพระธาตุ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าประชาชนที่ต้องการที่จะมาถวายดอกไม้ต่อพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยังคงสามารถที่จะเดินทางมาได้ค่ะ
เนื่องจากว่าเปิดให้สามารถวางดอกไม้ได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ

ก็สามารถไปได้อย่างต่อเนื่อง
เว้นเฉพาะวันที่มีการซ้อมริ้วขบวน
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ